ส่งท้ายซะหน่อยนะคะพรมแดงเมืองคานค่ะ
กับคุณชมพู่อรยาล่าสุดนี้กับลุคนี้เลยนะคะ
สีแดงเพลิงแอบมีปีก
แอบมีปีกน่ารักเชียวนะคะเป็นชุดของชองโปโกติเย่ค่ะ
เสริมด้วยเครื่องเพชรกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบกรัฐนะ
ประชันดาราสาวมีนพิชยาค่ะที่ไปในฐานะดาราหนังจีนที่เธอเล่น
กับเดรสปูฟ่องสีฟ้าค่ะของแบรนด์อาลีคาลุยค่ะ
แล้วก็เครื่องเพชรแล้วก็ไพลินอาวาเคียนนะคะ
กรัฐคุณก็คิดเป็นเงินง่ายเงินบาทไทยก็สองร้อยล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ
เรียกว่าสวยแพงสูสีเลยล่ะค่ะ
แต่ส่องแล้วส่องอีกนะคะก็ยังไม่เห็นซาร่าเล็กกับโยเกิร์ตค่ะ
ซึ่งคาดว่าคืนพรุ่งนี้จะมาแน่นะ
เพราะว่างานเมืองคานส์ค่ะยังมีต่อถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
รอชมกับบันเทิงไทยรัฐนะคะได้อัปเดตแน่นอนค่ะ
ล่าสุดแสดงความยินดีกับคุณแม่ชมพู่ระยาด้วยนะคะ
แล้วก็ใครเมื่อวานที่ได้ดูในไลฟ์นะจะได้เห็นความน่ารักมินพีชยาเนี่ย
เขาเจอคุณชมพู่ในงานพอดีคุณชมพู่เดินผ่านน้องมีนยกมือไหว้นะ
สวัสดีค่ะพี่ชมก็ทักทายกันไปนะคะ